สมัยนี้เนี่ยอันนี้ต้องเตือนกันจริงนะครับ

คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเพราะยังมีแก๊งแบบนี้อยู่ คือคุณลุง
ท่านหนึ่งนะชื่อลุงเขียวอายุเจ็ดสิบสี่ปีอยู่ที่นครสวรรค์บอกว่าเจอแก๊งป้าย
แล้วมึนมึนงงงนี่ลุงเขียว
อันนี้อย่างหนึ่งนะอย่างที่สอง หลอกลุงว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แต่มีปัญหาไปขึ้นเงินไม่ได้ขายต่อให้เอาไหม

รางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่หกล้านค่ะขายต่อให้ลุงเนี่ยหมื่นเจ็ดค่ะ
ลุงซื้อเพราะลุงมีเงินอยู่หมื่นเจ็ดซื้อไปจริงนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยลอตเตอรี่มันไม่ได้ถูกรางวัล
นี่ลุงแกบอกว่าแกถูกป้ายยาเลยมึนก็เลยเชื่อประมาณอย่างนี้
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคิดว่าเออแก๊งป้ายยายังมีไหม
แต่ไอ้หลอกตกทองอะไรพวกนี้ใช่ไหมหลอกขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เอาฟังลุงเขียวหน่อยลุงเขียว คือในเขียวคันธมาศอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เห็นแกเลี้ยงวัวเนี่ยความจริงแกมีอาชีพหนึ่งด้วยก็คือ
ลุงเขียวบอกว่าลุงเนี่ยตกเป็นเหยื่อของแก๊งต้มตุ๋นชายหญิงคู่นึง

แต่ขับรถเก๋งสีบรอนเงินทะเบียนลุงมองไม่ชัด
มารับลุงที่บ้านเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมนี่คันนี้นะฮะ
แต่ถ้าคุณไม่ได้หลอกเขาไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นจริงเนี่ย
ไปหาตำรวจได้ ค่ะ อ่าชี้แจงกันได้นะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่ลุงเขียวบอกว่ารถเก๋งคันนี้ผู้ชายกับผู้หญิงขับมาที่บ้าน
บอกมารับลุงไปรักษาคนป่วยให้หน่อยมาเมื่อสิบเจ็ดตุลาคม
หลังลอตเตอรี่ออกหนึ่งวัน มาเนี่ยมาสองรอบนะ
รอบแรกเนี่ยบอกว่ามีคนป่วยนะแต่ไม่ได้พามาหาลุง
แล้วก็กลับมารอบที่สองบอกลุง พามาหาไม่ไหวจริง
ลุงขึ้นรถไปด้วยกันดีกว่าเดี๋ยวพาไปบ้านคนป่วย
เหยียบน้ำมันรักษาให้หน่อยลุงบอกลุงไม่รู้จักชายหญิงคู่นี้เลย

ก็ถามว่าอ้าวแล้วรู้จักลุงได้ยังไง
เขาบอกโอ้โหได้ยินชื่อเสียงของลุงเขียว
แล้วทีนี้พอขึ้นรถไปแล้วเนี่ยลุงไปโดนป้ายยายังไง
ถึงไปหลงเชื่อชายหญิงคู่นี้

มันก็ขอเปลี่ยนมันก็ถือไปแล้วเราก็พอจะถึงรถเนี่ยนะหา
รถแค่นู้นเนี่ย มันก็ให้เราส่งใส่มือเราอีก เราก็ถึงขึ้นไปนั่งบนรถมันโดนอะไรก็ไม่รู้แล้วมันงงเนี่ยผม
นะ ซึมหมด เมื่อวานอยากจะนอนท่าเดียว
ตอนนี้มันก็นับเงินออกจากกระเป๋าให้มาเฉยๆเลยหมื่นเจ็ดพันสองร้อย แล้วเขาให้อะไรเรามั่งไหม
ให้บรร
ใบหวยไว้ไม่ถูกเอาใบหวยนะ

ก่อนหน้านั้นเขาเขาจะชวนลุงไปไหนอะ
เขาไปฉีดยาไอ้ไปรักษาคนไข้

นี่ฮะตอนจะไปด้วยกันเอาไพรใส่มือลุงก่อน
เป็นพวกว่านสมุนไพรอะไรพวกนี้
แล้วลุงบอกช่วงเนี่ยจังหวะเอาใส่มือแล้วขอคืนอะไรอย่างนี้
มันเหมือนกับโดนอะไรป้ายไปแล้วมึนไปเลยนะ
ทีนี้พอขึ้นไปในรถเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
พอถูกอันนี้ลุงเขียวเขาบอกนะ

พอขึ้นไปบนรถนะ ก็เอาลุงเนี่ยส่งลงปากทางเข้าหมู่บ้าน
ห่างจากบ้านสามกิโลเมตรนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยคนที่มาในรถสองคนเนี่ยผู้หญิงเป็นคนขับ
ผู้ชายเนี่ยนั่งข้างหน้าข้างคนขับลุงนั่งเบาะหลัง
ลุงบอกขึ้นรถแล้วเนี่ยทั้งคู่ชวนคุย
บอกโอ้โหนี่เพิ่งถูกรางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกตุลาคมเมื่อวานนี้เองเลยลุง
แต่ไม่ได้ไปขึ้นเงินหกล้านบาทมันคือไปขึ้นไม่ได้มันติดปัญหาเรื่องส่วนตัว
ลุงเอาไหมขายให้สลากใบนี้มูลค่าหกล้านเลยนะลุงเอาไหม
ลุงมีเงินเท่าไหร่ติดตัวมาเนี่ยมีเงินเท่าไหร่
ลุงบอกเนี่ยมีเงินอยู่หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหมื่นกว่าบาท
สุดท้ายสองคนนี้เขาบอกอ่างั้นขายให้หมื่นเจ็ดพันสองร้อย
แลกกับสลากหกล้าน ลุงบอกลุงก็มึนๆไงลุงก็เลยเอาเงินให้เขาไปหมดเลย
วักเงินให้หมดเลยเหลืออยู่แค่ยี่สิบบาทเนี่ยปิดการขายอะไรได้เสร็จ
ส่งลุงลงไว้หน้าหมู่บ้านห่างจากบ้านสามกิโลเมตร
บอกต้องไม่แล้วลุงไม่รักษาแล้วไม่ต้องรักสงรักษาแล้วเดี๋ยวจะรีบไปทำธุระต่อ
ลุงบอกพอเริ่มรู้สึกตัวแล้วแบบจะโดนหลอกหรือเปล่า
ลุงก็เลยไปที่สพกรกพระ
มันเป็นงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่ ไม่ใช่สิบหกตุลาคม
แล้วไม่ถูกรางวัลอะไรด้วยก็เลยไปแจ้งความที่สพกรกพระ
แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าคนในหมู่บ้านเคยถูกแก๊งนี้หลอกลวงลักษณะแบบลุงเขียวมาแล้ว
ครั้ง ตำรวจสพโกรกพระบอกว่าคือ การป้ายยาเนี่ยคงไม่มีจริงหรอก น่าจะเป็นลักษณะ อุบายของคนร้ายในการล่อลวงลุงมากกว่า
คือพอไปกับเขาแล้วเนี่ยพูดนู่นพูดนี่อะไรแบบมันดูแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปหมดอะ ค่ะ
แป๊บเดียวก็คือส่งเงินให้เขาไปแล้ว แล้วเขาก็ส่งลงรถแล้ว แล้วก็ไปแล้ว
รู้สึกตัวอีกทีก็เกิดอะไรขึ้นวะเหมือนกับหลายลายใช่ไหม เอาเงินให้เขาไปหมดแล้ว ค่ะ
ใช่เขาคงพูดนู่นพูดนี่กล่อมจนมึนอะ
ใช่บางทีบางแก๊งอย่างแก๊งตกทองมาล้อมหน้าล้อมหลังนู่นนี่นั่น เสียเงินไปหมดแล้ว